เรื่องนี้ก็ทำเอาฮือฮาเหมือนกันเพราะว่าที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คุณผู้ชมดิฉันได้ยินชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนเขาขนน้ำขนอาหารขนของไปที่นู่นเยอะเลยอะ
เอาไปแจกหรือเปล่าตามไปดูดีกว่าค่ะ
เห็นไหมคะมามาแบบยกแพ็คเลยนะ
เนี่ยคุณดูสิ โอ้โหเป็นแพ็ควางเรียงเป็นตับเลย
แดงมาเป็นแพ็คมาเป็นโหลอย่างนี้ไม่น่าแจกแล้วล่ะค่ะ
ดิฉันว่าจะต้องมาแก้บนแน่แน่ แน่นอน
จริงหรือเปล่าต้องถามร้อยตำรวจเอกประพันธ์สุขมาและพี่วิยดาทรัพย์ประเสริฐสองคนนี้แหละค่ะ
ที่เขานำน้ำแดงเก้าแพ็คพร้อมกับประทัดอีกพันนัด
เอามาที่นี่เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
กับพ่อปู่ฤษีพรหมเมษและกุมารเจ้าสัวเหงไปแล้วสองครั้ง
ปรากฏว่าได้โชคกลับมาเป็นเงินกว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
วันนี้ก็เลยกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเครื่องสักการะต่าง
พี่ก็เลยบอกว่าเอามาแก้บน
ทีมข่าวเราถามมาแหละว่าพี่มาทำอะไร
พี่เขาก็บอกผ่านดิฉันมาแล้วว่าเอามาแก้บน
เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศที่เริ่มผ่อนคลาย
หลายคนก็อยากจะมีความหวังนะอยากจะมาขอโชคขอลาบ
ก็เลยเริ่มมาที่นี่กันเยอะ
พี่เขาก็เตือนด้วยแหละว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

คือตอนนี้มีสวนญี่ปุ่นสวยนะ
แล้วก็มีแบบระยะห่างนั่งเหลื่อมกันด้วย

ใส่หน้ากงหน้ากากอนามัยกันให้เรียบร้อย

เรียกได้ว่าต่อให้ตอนนี้เนี่ยนะ
คนจะหลั่งไหลไปมากขึ้นเรื่อยแล้ว
แต่ว่าเรื่องของมาตรการดูแลความสะอาดความปลอดภัยก็เข้มงวด
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะไปบ้างเราก็ต้องเคร่งครัดเรื่องที่เขาแนะนำด้วยเหมือนกันค่ะ
จะได้ปลอดภัยโชคดีกลับบ้านกันไปทุกคนค่ะ